ไปดูอุบัติเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่นครปฐมนะครับเมื่อมีนักเรียนหญิงมหนึ่ง
คนนะครับขี่จักรยานยนต์ซ้อนสามพากันไปทำรายงานส่งอาจารย์
แต่ว่ารถไปแหกโค้งชนกับรถสิบล้อที่ขับสวนทางมาทำให้เสียชีวิตทั้งสามศพเลยนะครับ
บนถนนสายหนองงูเหลือมโพรงมะเดือหมู่หกตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อบ่ายวานนี้ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสามศพคือเด็กหญิงสุจิตราบุตรภาหรือน้องมุก
เด็กหญิงทิวาพรจันพงศ์หรือน้องว่าและเด็กหญิงปฏิตาอินไพรหรือน้องเจนทั้งหมดอายุสิบสามปีเท่ากันนะครับ
โดยเป็นนักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนราชินีบุรณภูธรเมืองนครปฐม ส่วนนายสายันบุญเทียมอายุ สี่สิบแปด ปีคนขับรถบรรทุกสิบล้อ
หลังเกิดเหตุได้รอมอบตัวกับตำรวจ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุทั้งหมดนัดกันไปทำรายงานส่งอาจารย์โดยขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามไปด้วยกัน ขี่มาจากบ้านที่ตำบลหนองงูเหลือมอำเภอเมืองนครปฐม หลังจากทำรายงานเสร็จ ได้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ออกจากบ้านเพื่อนเพื่อจะไปส่งเพื่อนตามบ้านนะครับปรากฏว่า
เมื่อถึงหน้าวัดหนองงูเหลือมซึ่งเป็นถนนก่อนออกแยกถนนมาลัยแมนและเป็นทางโค้ง รถของเด็กหญิงที่ขี่ซ้อนท้ายกันมาสามคนได้ขี่แซงรถจักรยานยนต์ของเพื่อนที่อยู่อีกสองคันขึ้นไป เป็นจังหวะเดียวกับที่รถบรรทุกสิบล้อวิ่งสวนทางมาทำให้เสียหลักพุ่งเข้าชนอย่างจัง จนเกิดเหตุสลดเกิดขึ้น
พลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเปิดเผยว่าคดีนี้ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายโดยมีเยาวชนชายที่ขี่รถมากับคู่มากับคันของผู้ตายเป็นพยานซึ่งต้องสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพ ส่วนทางด้านของค่าความเสียหายนะครับจากอุบัติเหตุแล้วก็ทางกฎหมายและตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัย
เต็มที่แต่ขณะนี้ต้องรอให้ทุกฝ่ายพร้อมก่อนเนื่องจากยังอยู่ในอาการเศร้าเสียใจ โดยศพของเด็กหญิงทั้งสามรายนะครับครอบครัวได้เดินทางไปรับศพเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว